สิบหกนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีค่ะคุณผู้ชมอยู่กับข่าวเย็นไทยรัฐนะคะ
พาคุณผู้ชมมาตามเรื่องนี้ที่จังหวัดตรังค่ะคุณบุ๊ค
ที่เหตุการณ์นักแข่งรถเนี่ยขับรถไปชนคนดูที่สนามเนี่ยนะคะ
แล้วก็มีเสียชีวิตด้วยมีได้รับบาดเจ็บหลายรายด้วยนะคะ
ไปดูนาทีที่เกิดอุบัติเหตุนี้กันค่ะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเห็นรถคันที่วงไว้ไหมคะ
มันลักษณะเหมือนกับหลุดโค้งครับ
แล้วตรงโค้งถนนเนี่ยคนดูก็ยืนอยู่ตรงนั้นนะคะ

เราก็จะสังเกตว่าเครื่องกั้นเครื่องอะไรก็ดูเหมือนจะไม่มีนะคุณบุ๊คนะนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยค่ะทำให้ผู้ชมที่อยู่ข้างทาง
คือนายมณฑลอายุสิบหกปีเสียชีวิต
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บอีกเจ็ดคน
จำนวนนี้มีเด็กอายุสองขวบด้วยค่ะ
กระโหลกศีรษะร้าวรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตรัง
ส่วนผู้บาดเจ็บคนอื่นก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาการทางกระดูก
นี่คือการแข่งขันรายการกระพังรถเรสซิ่งนะคะ

รอบชิงชนะเลิศที่จัดที่สวนสาธารณะ
สะกะพังที่สุรินเขตเทศบาลนครตรัง
ผู้บาดเจ็บคนอื่นก็รักษาตัว

ส่วนนักแข่งนายนัฐกิจจริงจิตอายุยี่สิบปี

อาการสาหัสเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนบ่ายโมง
แต่ตำรวจบอกว่ากว่าจะได้รับแจ้ง
ก็ผ่านไปแล้วกว่าหกชั่วโมงค่ะ
หลังเกิดเหตุการแข่งขันก็ยังดำเนินต่อไป
แล้วก็มีการมอบรางวัลกันตอนสุดท้ายในช่วงเย็น
ที่เขาบอกว่าจุดอื่นก็มีอุบัติเหตุเหมือนกัน

เครื่องกั้นเครื่องอะไรก็ เหมือนจะยังไม่มีนะคะ
เข้าสวนสาธารณะกับถนนที่คนเขาอยู่กันเนี่ย

ค่ะแล้วคนก็ดูอยู่ริมทางแบบนี้
เป็นการแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบค่ะ

นายขจรศักดิ์เจริญโสภาบอกว่า
ผู้จัดได้ขออนุญาตเทศบาลนครตรังอย่างถูกต้อง
ซึ่งมาตรการการดูแลความปลอดภัย

และเทศบาลต้องไปตรวจพื้นที่

แล้วมันไม่ได้รับโค้งในการแข่งด้วยนะ
ค่ะซึ่งจริงแล้วเนี่ยท่านผู้ว่าบอกว่า
ต้องจัดโซนคนชมให้เรียบร้อยแล้วมีเครื่องกั้น
ถ้าจัดอีกอันนี้ต้องมีมาตรการควบคุม
ความปลอดภัยที่เข้มข้นต้องเซฟคนดูมากกว่านี้ค่ะ

ต้องตรวจสอบแผนการจัดงานให้เป็นไปตามกฎหมายนะคะ

ยังไม่มีหนังสือมาแจ้งทางจังหวัดอย่างเป็นทางการนะคะ
แต่ทางผู้จัดเนี่ยแจ้งขอกับเทศบาลโดยตรงนะคะ
วันนี้ค่ะทางครอบครัวของนายมณฑลหรือว่าน้องลูกปลา
ผู้ซึ่งเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
ทางครอบครัวก็นำศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดควนสวรรค์นะคะ

แล้วก็นำรถจักรยานยนต์เป็นรถที่น้องลูกปลารัก
เพราะว่าคุณปู่ซื้อให้มาตั้งหน้าโรงด้วยนะคะ
แม่ของนายมณฑลเนี่ยบอกว่า ลูกชายเรียนอยู่ชั้นม สี่ค่ะ
เป็นนักกีฬาเปตองของโรงเรียนและเป็นลูกชายคนเดียวด้วยค่ะคุณบุ๊ค
เมื่อวานนี้ลูกมาขออนุญาตไปดูแข่งรถกับเพื่อนค่ะ
บอกอยากไปดูรถแข่งสักครั้งหนึ่งครับ
หลังลูกมาบอกได้เพียงครึ่งชั่วโมง
มีคนโทรมาบอกเธอบอกลูกถูกรถแข่งชนบาดเจ็บ
เธอก็รีบไปโรงพยาบาลแล้วก็ได้รับข่าวเศร้าค่ะ
ตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้ผู้จัดงานยังไม่ติดต่อมาเลยค่ะ
บอกอยากเรียกร้องให้ผู้จัดงานมารับผิดชอบด้วยค่ะ
จะเป็นนักกีฬาเปตองของโรงเรียน เขา เขาบอกว่าเขาขอไปสักครั้ง เพื่ออยากไปดูนะ อยากไปดู เขาไปประมาณ สามสิบนาทีนะสามสิบถึงสี่สิบนาทีไม่ไม่ถึงชั่วโมง

คือไปถึงเขาคือยังไม่ได้กันเตรียมตัวอะไร

คือจะยืนดูก็ยังไม่ทันได้ยืนดู
เรียกร้องให้เขารับมารับผิดชอบ
ในส่วนของคดีก็คือให้เป็นไปตามที่สุด
ให้ถึงที่สุด เนี่ยค่ะ
ผู้จัดการยังไม่ติดต่อกลับไปเลยนะคะ

ผู้กำกับการสพเมืองตรังบอกว่า
จะเรียกพยานที่บาดเจ็บเล็กน้อยมาให้ปากคำนะคะ
แล้วก็ตอนนี้อยู่ระหว่างประสานกับผู้จัดงาน

ยังไม่ดำเนินคดีหรือแจ้งข้อหากับใคร
ถ้าพบมีการกระทำผิดก็พร้อมจะดำเนินคดีและแจ้งข้อหาต่อไปนะคะ ครับ
โอ้โหมันใกล้กับ คนดู มากเลยค่ะ อืม ใช่
แล้วช่วงทางโค้งนี่ไม่มีเครื่องกั้นเลยค่ะ